สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
หาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมพีรวัตรอัธนาคครับ
ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้รีบราวกลับมาได้
นำโดยหุ้นในกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีนะครับ
เพราะว่าณขณะนี้เองนักลงทุนรอลุ้นครับ
ว่ารัสเซียแล้วก็ซาอุดีอาราเบียเนี่ย
เขามีแนวโน้มว่าจะตกลงกันได้
จะยังไม่เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนะครับ
นั่นหมายความว่าปริมาณน้ำมัน
อาจจะมีไม่เพียงพอกับปริมาณความต้องการใช้
ราคาน้ำมันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดี
แล้วก็เลยทำให้เมื่อวานนี้แรงซื้อ
มีค่อนข้างมากในหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ

ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหกจุดสามห้า จุด

หนักสุดก็จะเป็นบัญชีโบรกเกอร์นะครับ
ส่วนราคาทองคำเมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ

ขายออก สองหมื่นสองร้อย บาทครับ

และทิศทางการลงทุนจากนี้ไป

ติดตามกันพร้อมกันนะครับกับคุณสินทนันบุญยอด
จากหลักทรัพย์บัวหลวงและคุณทศพร
โสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวงหก

ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ

วันนี้เรามาชุดฉลองแชมป์

ได้ไปได้ไปที่สนามนะแต่ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ
ด้วยได้ไปฉลองไม่ได้ฉลองแชมป์กับเขา
แต่ว่าก็มีเกร็ดเล็กน้อยจากอังกฤษมาฝาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ถ้าเกิดใครติดตามข่าวทางด้านเศรษฐกิจนะครับ

ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลชัดเจนนะ นะครับ แต่ พี่ทศไปมาเนี่ย รู้สึกบรรยากาศเป็นยังไงอืม แต่ อืม
ก็ต้องบอกว่าสำหรับอังกฤษเองเนี่ยหลังจากที่ประกาศ Brexit ไปแล้วเนี่ย
ผมไปเองผมก็พยายามไปอ่านในสื่ออังกฤษที่ที่พิมพ์ในอังกฤษจริงๆ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ของคนอังกฤษจริง ๆ เขาก็มีการกังวลกังวลเรื่องสิ่งที่เราเคยคุยกัน
ตอนนี้เนี่ยเอ่อตัวมาครองเองประธานาธิบดีของสหเอ่อของฝรั่งเศสคนใหม่เนี่ยก็ได้มา
แทนลอนดอน โอ้โหเพราะฉะนั้นฝั่งยุโรปก็น่าติดตามนะ
สินค้าใช้จ่ายค่อย ปรับตัวสูงขึ้น ใช่
แต่ของอังกฤษนี่ค่อนข้างชัดภายในหนึ่งปีนี่
เอา ง่ายๆของเดอะพี่เคยซื้อของ ชิ้นเท่าไหร่ใช่ เอาง่ายผมเคยไป
ผมไปซื้อชิ้นหนึ่งเคยเมื่อปีเมื่อปีที่แล้วเองนะ
ซื้อมาประมาณ ยี่สิบสาม ปอนด์

ยี่สิบเจ็ด ปอนด์ โอ้โห แค่ปีเดียว
ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเรามองค่าเงิน

เนี่ยเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยค่าเงินบาทเงินปอนด์ก่อน Brexit เนี่ย

วันนี้เนี่ยลง มาเกือบสิบบาท สี่สิบกว่า

ดังนั้นก็ไม่ผิดที่เขาจะขึ้นราคาของแบบนั้น

เท่าที่เราไปดูเนี่ยคือสื่อในอังกฤษก็ตีพิมพ์เลยว่า
การค้าปีกในอังกฤษเนี่ยมีปัญหา
โอ้ก็เขาบอกว่าการแยกตัว Brexit ครั้งนี้
จริงทำให้ประชาชนของเขาเนี่ยเริ่มต้องเก็บเงินแล้ว ใช่
คือไม่ใช้จ่ายนั่นเอง ถูกต้องไม่มีความมั่นใจ
ว่าเศรษฐกิจหลังจากประกาศ Brexit แล้วทุกอย่าง Brexit จบแล้ว
มีอะไรในอังกฤษ ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยการค้าปลีกในอังกฤษตอนนี้เนี่ยสื่อทุกสื่อตีพิมพ์บอกว่าน้อยมากไม่มีคนเข้าเลยนะครับ อัน นี้ก็ต้องระวัง อ่า อ่า
พวกเราช่วงนี้ก็อาจจะต้อง ระมัดระวังการใช้จ่าย
ใช่บ้านเราเองก็เช่นเดียวกันนะก็ต้องระมัดระวัง

นะครับเพราะถ้าหยุดเนี่ยก็จะตัวพวกเราเองเนี่ยสำคัญเลยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
การใช้จ่ายของพวกเรานี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อน เศรษฐกิจ ใช่

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ปรับตัวบวกค่อนข้างดีนะ

แต่อย่างที่บอกก็คือเมื่อไหร่ที่ตลาดหุ้นลง
ก็จะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งอย่างพวกที่ต้องซื้อกองทุนใช่ไหม
ผมว่าเมื่อวานนี้วิ่งเข้าไปซื้อกันเต็มเลยเพราะฉะนั้น อ่านะครับ
นักลงทุนสถาบันนะเมื่อวานซื้อเข้าไปนะนะครับ
นะขายสุทธิ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านนะครับ

แล้วก็ต่างประเทศขายนิดหน่อยประมาณเก้าสิบกว่า

แต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยในของเราเนี่ยถือว่าตลาดหุ้นบ้านเรานี่ถือว่าถูกมากนะ

เพราะถ้าเทียบในอาเซียนเราเนี่ยจริงๆอาเซียนเราไม่ได้ลงตามเรานะ

ใช่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนก็งงๆว่าเอ๊ะทำไมหุ้นไทยมันลงต
นะครับวันนี้เลยเอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ

สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่าโตในกลุ่มไหนโตในกลุ่มไหน
แต่โตหลักนี่เลยมาจากการลงทุนภาครัฐที่เล่นมากนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือสินค้าเกษตรปรับตัวได้ค่อนข้างดี

อ่าไอ้ที่ไม่โตเนี่ยเขาบอกชัดเลยการลงทุนภาคเอกชน
นั่นแหละถูกต้องเลยเราก็เห็นล่าสุด
ธนาคารพาณิชย์นะใหญ่ๆสี่ธนาคารก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ
ใช่นะครับจริงธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจเลยนะ
เพราะว่าจะเป็นแหล่งเงินทุนเป็นแหล่งที่คนต้องใช้จ่าย

นะครับในสไลด์ถัดไปนี่อย่างธนาคารกรุงเทพนี่ก็ปรับลดเหมือนกัน
นะครับก็จะมีตัวเลขอัตราดอกเบี้ยอยู่สามรูปแบบ

แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะปล่อยกับโลนที่ที่มีศักยภาพหน่อยนะครับ

เวลาที่จะต้องซื้อของอะไรแล้วบังเอิญเงินไม่มี
ช่วงจังหวะหนึ่งเอามาผลิตเสร็จปุ๊บขายแล้วได้เงินมา

นั้นถ้าดอกเบี้ยลดต้นทุนในการไปซื้อวัตถุดิบ
หรือในการเขาเรียก working cap ถ้าภาษาอังกฤษนะ

ก็ใครซื้อบ้านประชาชนทั่วไปใช่นะ
แล้วก็พวกธุรกิจเล็กจริงที่กู้ในนามบุคคล

อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างก็เหมือนกัน
ไปตัวเลขที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เพราะว่าปรับตัวสูงขึ้นในคิวหนึ่ง

ก็โดยเฉลี่ยนี่โอ้โหบางบางแบงค์นี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ

ที่พวกเราในสถาบันการเงินก็พยายามที่จะช่วยนะครับ

อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า
วันนี้เนี่ยพวกเราก็ใส่เสื้อเชลซีมา

บัตรเชลซีของทางกรุงเทพเราออกเราออกบัตร co กับเชลซีนะครับ
นี่ตอนนี้ที่เมื่อเมื่อช่วงประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เห็นว่ามีการพูดถึงที่รัฐบาลแจกเงิน
อ๋อนักไหรษถ์ใช้เงินไปรวดโดยบัตรเดาิฟ
ใช่นะครับ บัตรใบนี้เชลซีเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน

บัตรเครดิตนะหลายๆคนนึกว่าบัตรเครดิต
เอามาใช้จ่าย แต่บัตรตัวนี้นี่เสียบแล้วรูด ใช่

ค่าค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่าต่างๆสอง
เดินไปที่ร้านค้าที่ตอนนี้เนี่ยร้านค้าเองเนี่ย
เครื่องนะ มีเครื่องร้านเล็ก ๆ กินข้าวแกงก็มีได้นะ

เราก็สามารถใช้เครื่องนี้ไปจ่ายชำระ

แล้วก็จะได้สิทธิ์ในการชิงรางวัล
เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดคุณเอาเงินสดไปจ่ายเนี่ย
ได้เงินทอนเป็นเหรียญเป็นอะไรโอ้โหอาจจะลำบากนะ

ช้บัตรใบนี้โดยมีเชลซีด้วยซึ่งเป็นแชมป์

ก็ไปใช้ได้ สิทธิประโยชน์มีไหมพี่

นะครับนี่ได้เสื้ออย่างนี้ ได้เสื้อเลย
ได้เสื้ออย่างนี้มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ

แล้วก็ได้เป็นบุ๊กเป็นสมุดที่มีตาเชลซีด้วย

ใช่ หลังจากนั้นนี่เป็นส่วนลดข้ามประเทศเลยนะ

แหมเพิ่งไปมาติ่งที่นะครับไม่ได้นักข่าวกีฬา
ใครอยากได้ละเอียดก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพได้เลยนะครับ

ครับ ขอโทษครับ ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เน็ตแล้วก็พี่ทศนะครับ

ติดจากสองคนนั้นด้วยเหมือนกันเลยนะครับ
ก็ได้ทั้งบัตรรวมทั้งได้
ลองไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ